อันนี้เราเคยได้ยินใช่ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วย

แต่อันนี้ลูกช้างตัวนี้ไม่ต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย

คุณผู้ชมให้ไปดูวินาทีตอนที่เจอครับ

นี่ฮะมันร้องแบบนี้เสียงช้างเด็กร้องเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชม
ชาวบ้านไปเจอเดินไปเดินมาอยู่ในท้องทุ่งนานะพื้นที่หมู่เจ็ด
บ่ายเมื่อวานนี้บ่ายโมงตรงเลย
แล้วก็สังเกตเห็นว่าแม่ท่าทางคล้ายพี่เบิร์ตเลย

แล้วก็ล้มตัวลงนอนเหมือนหมดแรง

ชาวบ้านเลยเข้าไปช่วยเหลือครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว
ให้มาช่วยดูแลหน่อยแล้วก็ผลักดันให้เจ้าช้างตัวนี้กลับเข้าป่า
มันเป็นลูกช้างป่าเพศเมียอายุประมาณหนึ่งเดือน
แต่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะดูดิตัวนิดเดียวคุณผู้ชมเนี่ยแหละช้างน้อยของแท้
แต่ว่ามันส่งเสียงร้องเรียกหาแม่ ร้องหาแม่นะ

กินดีกัน นี่ใช้นมคนเหรอ
นมเด็กด้วยนะไม่ใช่นมแบบว่านมแบบเด็กเด็กทารก
เออนมเด็กแรกเกิดแล้วมั้งเนี่ย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือเจ้าลูกช้างนี่ครับ
แล้วก็จัดหานมหาเครื่องดื่มหาน้ำมาให้ทุกๆ สองสาม ชั่วโมง
แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะด้วยแล้วก็ทำคอกให้ลูกช้างป่าได้อยู่ไปก่อน
ใกล้กับจุดขึ้นลงเขาภูวัวเนี่ย
ซึ่งเป็นเส้นทางที่โขลงช้างป่าใช้ขึ้นลงเป็นประจำครับ
เป็นช่องทางธรรมชาติของช้างมันนะนะ
แล้วก็รอให้แม่ช้างกับโขลงช้างกลับมารับลูกช้างตัวนี้กลับไป
ไม่รู้โขลงมันลืมไปหรือยังว่ามีเจ้าลูกช้างตัวนี้อยู่ ค่ะ
พร้อมกันนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว
แล้วก็ชุด ผลักดัน ช้างนอนเฝ้าสังเกตการณ์ตลอดทั้งคืนน่ะ ไปลูกไปไปไป
รอถ้าโขลงไม่มาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ไปครับ รอให้โขลงมันกลับมาอืม

ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าเคยเห็นช้างป่าเนี่ยมาหากินแถวนี้บ่อย
แต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ได้ยินเสียงช้างร้อง
แล้วก็ดังใกล้เข้ามาใกล้พวกเขามาเรื่อย
ก็เลยตื่นออกมาดูจึงเห็นเจ้าลูกช้างตัวนี้อยู่เพียงตัวเดียวครับ

แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือ
ตอนนี้ก็ได้แต่รอโขลงช้างกับแม่มันกลับมานะครับ